กรณีที่พบศพชายชาวจีน
ถูกยัดใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็โยนทิ้งที่แม่น้ำปิง
ซึ่งล่าสุดก็มีการระดมค้นหากระเป๋าอีกใบหนึ่งด้วย
เพราะชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงกระเป๋าโยนลงน้ำตู้มตู้ม
แต่ตอนนี้เจอกระเป๋าใบเดียวอยู่เปิดมาข้างในเป็นศพก็เลยคิดว่าเอ๊ะกระเป๋าอีกใบนึงเนี่ยน่าจะเป็นศพของเพื่อน
ตายหรือเปล่าตอนนี้ยังหาไม่เจอแล้วก็ภรรยารวมถึงญาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่าจะมีการนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วเดี๋ยวจะเอาเท่ากระดูกกลับที่ประเทศจีน
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมกรณีที่พบศพ
นายหว่างจุ้นอายุสามสิบปีเป็นชาวจีน
ถูกฆ่ามัดมือมัดเท้าแล้วก็ยัดกระเป๋าเดินทาง

กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมของคนร้ายได้ชัดเจนเลย
เพราะว่าคนร้ายเขาไปเช่ารถเป็นรถเอาผาดสีดำ
ขนกระเป๋ามาคันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ขนกระเป๋ามาจากพัทยาแล้วก็มาทิ้งศพ
บริเวณสะพานลานดอกไม้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นหน้าชัดเลย
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดศาลจังหวัดกำแพงเพชร
มีการอนุมัติหมายจับแก๊งชาวจีนทั้งสี่คน
เพราะว่ามีหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับการฆ่าเพื่อนร่วมชาติยัดกระเป๋า
ซึ่งสี่คนนี้ก็มีนายฉินเหมี่ยว นายหูเจิ้งฉง นายเชียวเชี่ยงหยู และนายฝานกังกัง
ก็สี่คนนี้เป็นการกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าไปสืบทราบได้ว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คน
เดินทางหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยถือวีซ่าชั่วคราวค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งญาติภรรยาของนายหว่างจุ้นผู้ตายเนี่ย
ได้เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองกำแพงเพชร

ด้วยความที่เป็นคนจีนก็จะต้องมีล่ามคอยแปลภาษาอยู่ด้วยนะคะ
ทั้งภรรยาแล้วก็น้องสาวผู้ตายให้ข้อมูล
บอกว่าผู้ตายเคยทำงานเกี่ยวกับการวางระบบคอมพิวเตอร์

รายได้ที่เข้ามาเดือนเดือนนึงเนี่ยมีรายได้มากกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาท
แล้วก็บอกว่าตอนที่มาที่ไทยก็จะมาเที่ยวตามปกติ
ดังนั้นภรรยาบอกว่าไม่รู้เรื่องอื่นเลย
เพราะว่าภรรยาเองก็ทำหน้าที่เลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลบ้าน
เรื่องต้นทางญาติจะนำร่างของนายหวางจุ้น
ชาปนกิจที่วัดภายในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
หลังจากชาปนกิจแล้วก็จะมีการนำเท่ากระดูก

ส่วนเพื่อนสาวอีกคนนึงชื่อว่านางซูบิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนนี้จากการตรวจสอบหายตัวไปพร้อมกับนายหว่างจุ้น
แล้วก็คาดว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งระดมค้นหากระเป๋าอีกใบหนึ่ง
ที่คาดว่าน่าจะมีศพอยู่
เพราะว่าพยานก็คือชาวบ้านแถวนั้นเขาได้ยินเสียง
แล้วก็ยืนยันว่ามีคนโยนกระเป๋าลงมาจากสะพานลานดอกไม้

ได้ยินเสียงเหมือนกับกระเป๋ากระทบน้ำตู้ม

แต่ว่าหากระเป๋าเจอเจอใบเดียวก่อน
ดังนั้นก็เลยกำลังค้นหาอยู่นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอการทำงานของเจ้าหน้าที่ก่อนแล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้หมายจับก็ออกแล้ว

มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขากันแน่